สัปดาห์ที่ผ่านมามีสองเพลงที่ดัง

เพลงแรกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ครั้งชื่อพี่แนใช่ไหมครั้งชื่ออ้ายแนครั้งชื่ออ้ายแน

แต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงก็คือ
เพลงประเทศกูมี
ตอนนี้ยอดวิวในยูทูป

ดิฉันว่าตอนแรกอาจจะไม่เยอะขนาดนี้แหละ

มันกลายเป็นแบบไปเพิ่มยอดวิวให้เขาเนี่ยนะ พอเป็นข่าว

พูดถึงอะไรบอกถึงอะไรไปหาฟังกดฟัง
ทีนี้พุ่งทลายเลยนะคะ

กลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นการแต่งเพลงใต้ดินแต่งเพลงแรปอะค่ะ
เขาก็แต่งลักษณะแบบนี้มานานแล้วหนึ่ง
เสียดสีสังคมเสียดสีการเมือง
ทำแบบนี้มานานแล้วก่อนหน้านี้ก็มีเพลง
สิ่งที่ประเทศกูไม่มีเมื่อสองปีที่แล้วก็แต่งเพลงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
เอาล่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีบางกลุ่มก็กลัวว่า

กลัวว่าทางรัฐบาลก็ดีคอสชก็ดี
จะไปบล็อกหรือเปล่าจะไปลบทิ้งหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะมีคนเอาเพลงนี้ไปอัพโหลด
ที่ทำให้ไม่สามารถลบทิ้งได้ไม่สามารถที่จะบล็อกได้เนี่ยนะคะ
ออกมายอมรับบอกว่าก็มีบุคคลนะก็เขาไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นใคร
ไปอัพโหลดไฟล์วีดีโอเพลงเพลงนี้ประเทศกูมีเนี่ยคุณผู้ชม
ที่มีเครือข่ายเก็บข้อมูลอยู่สักประมาณ สี่พัน เครือข่ายทั่วโลก
ถามว่าเอ๊ะไปอัพโหลดลงในเว็บนี้แล้วมันจะช่วยอะไร
ก็จะทำให้ไฟล์เพลงนี้เนี่ยหนึ่งไม่สามารถถูกบล็อกได้
สอง ไม่สามารถที่จะลบทิ้งได้ หรือ สาม ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้
จนกว่าเครือข่ายทั่วโลกที่มีอยู่กว่า สี่พัน เครือข่ายเนี่ย
มันจะล่มถ้าเกิดว่าล่มพร้อมกันโอเคเพลงนี้จบจะไม่มีแล้วนะ
เราจะไม่สามารถหาดูได้แล้วแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้
แล้วถามว่ามันยากไหมมันยากมากค่ะ ที่เครือข่ายทั่วโลกเนี่ย ค่ะ
มันจะล่มพร้อมกันนะที่สำคัญลิงก์ของไฟดังกล่าวนะคะ
ซึ่งจะช่วยปกปิดข้อมูลส่วนตัวของผู้กระทำธุรกรรม
และเส้นทางทางธุรกรรมไว้เป็นความลับด้วย
ถ้าเกิดว่าใครที่ไปลงทุนในเหรียญสกุลเงินดิจิทัลเนี่ย
ทราบเลยว่าเราไปลงทุนนะเราจะไม่ทราบเลยนะคะ
ว่าใครไปซื้อเหรียญของเราใครไปขายเหรียญของเรา
เราขายเหรียญให้ใครเพราะว่าเขาจะปกปิดข้อมูลทุกอย่าง

ใครที่ไปอัพโหลดเพลงนี้ทุกวันนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยนะ
ว่าใครเอาเพลงนี้ไปอัพโหลดลงในเว็บไซต์นี้เนี่ยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอผู้กำกับการ
กองกำกับการสามกองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอทบอกว่าตอนนี้เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่มีการเชิญบุคคลที่อยู่ในคลิปเพลงมาสอบสวน
หรือตอนนี้ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีใดทั้งสิ้นนะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลรวบรวมพยานหลักฐานอื่นให้ครบถ้วนซะก่อน
หากพบว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ก็จะมีการมาสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนตัวไม่อยากให้มีการแชร์หรือส่งต่อ
ท่านบอกเลยนะคะว่าคนที่แชร์หรือส่งต่อเนี่ยถ้าเกิดว่าต้นเรื่องเนี่ยมันผิดตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์
คนที่แชร์แล้วก็ส่งต่อก็จะมีความผิดตามไปด้วย
ส่วนกรณีที่มีการแชร์คลิปตำรวจได้เชิญตัวไปพบบรรดาศิลปินแรปเปอร์แล้ว
แล้วก็มีคนไปโหไล่เนี่ยภาพเหตุการณ์นี้นะคะ
ผู้กำกับบอกว่าเป็นเรื่องเมื่อหลายเดือนก่อนยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีตำรวจหน่วยไหน
ไปพบหรือไปควบคุมตัวบุคคลในเพลง ประเทศกูมีเลยสักคนนะคะ
ส่วนเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยต้องยอมรับนะว่ามันมีการแสดงความคิดเห็นเนี่ย
จากทุกวงการเลยนะฮะสำหรับเพลงที่เกิดขึ้นเนี่ย
วิวตอนนี้อย่างที่เราบอกไปทะลุสูงสุดเป็นประวัติการนะคะ
สิบเอ็ด ล้านวิวนะปัจจุบัน โดยทาง เฟซบุ๊ก ของกลุ่มศิลปินกลุ่มนี้ก็คือ
กลุ่มศิลปินกลุ่มนี้เขาบอกว่าคำว่าต่อต้านอำนาจพระเด็จการเนี่ย
มันไม่ได้หมายความว่าต่อต้านรัฐบาลคอสช แต่ปัจจุบันเนี่ยมันบังเอิญว่ากลุ่มที่
คุมอำนาจประเทศเนี่ยก็คือเป็นรัฐบาลคอสช ถ้าเกิด ว่าอนาคตเนี่ย รัฐบาล ทหาร
กลุ่มที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะ เขาไปทำก่อการอำนาจเอ่อ
เด็จการอำนาจสภาเขาบอกว่าเขาก็ต่อต้านเช่นเดียวกันนะแล้วก็ฝากบอกทุกคนด้วยนะ
บอกว่าให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจบอกว่าพวกเขายังปลอดภัยดีทุกคน
ไม่มีการเข้าจับกลุ่มใดจากเจ้าหน้าที่รัฐตามที่มีการลือ
พร้อมทั้งเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนว่าไม่ว่าเราประชาชนจะมีความแตกต่างกันแค่ไหน
แต่พวกเราก็สามารถต่อสู้กับความไม่ถูกต้องร่วมกันได้ อืมนะฮะทีนี้
ขณะที่นักแต่งเพลงมือทองของวงการเพลงไทยอย่างคุณดี้นิติพงศ์หอนนาคนะฮะก็แสดงความคิดเห็นทิศทางเดียวกันเหมือนกัน
คุณผู้ชมบอกว่าว่าจะเพลงแรปหรือหมอลำยุคนี้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป
คนชอบก็ชมคนเกลียดก็ด่าแต่เพลงนี้ทำลายชาติไม่ได้ดอกจ้ะนะฮะ
หรือแม้กระทั่งพระเอกชื่อดังอย่างคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีก็ยังทวิตข้อความนะคุณผู้ชม
ทวิตข้อความบอกว่าสั้นนะเขียนว่าผมกำลังฟังเพลงประเทศกูมีอยู่ครับ
ผมว่าหลายคนพอเป็นข่าวอยากฟังเอ๊ะมันคืออะไรเนื้อหามันขนาดนั้นเหรอ
ทำไมถึงต้องแบบเรียกมาดำเนินขดงคดีอะไรต่างนานานะฮะ ทีนี้มาดูฝากฝั่งของการเมืองกันบ้าง
คุณอภิษฎว่ายังไงนะคุณมาร์คคุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
หากคนที่ฟังเพลงแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจ ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
คือมันเป็นเพลงใต้ดินมันมีมานานแล้วมันเป็นการแต่งขึ้นมาร้องมาเพื่อเป็นการสะท้อนสังคม
ไม่ทราบว่าผิดกฎหมายตรงไหนอันนี้เป็นคำถามจากคุณอภิษฎนะ
เออถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาดิฉันเนี่ยคือก็ไม่ต้องไปร้อนตัวไหมคะ
เออก็ปล่อยผ่านไปไหมล่ะถ้าเกิดมันเป็นเพลงใต้ดินคือมันก็นั่นแหละปล่อยผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เหมือนเพลงที่คุณบอกอุ๊ยเนี่ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ไป
ใช่เหมือนที่คุณลี่บอกไง
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะคุณสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมจัดตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะ หลังจากที่ปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดินไปแล้ว
ก็มีการแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าฟังแล้วฟังเผินไม่คิดอะไรมากก็เป็นเพลงแรปเพลงหนึ่ง
ค่ะซึ่งศิลปินพยายามแสดงออก
แต่คุณสุเทพก็บอกว่ามันก็มีเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสม
เพราะเมื่อเกิดเป็นคนไทยอยู่ในแผ่นดินไทย
ก็ต้องรักประเทศไทยจะรังเกียจประเทศไม่ได้

ฟังเสียงคุณสุเทพลุงสุเทพกันหน่อยค่ะ พี่น้องครับผมสุเทพเทือกสุบรรณครับ มาเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย เนื้อหามันไม่ค่อยเหมาะสม เกิดมาเป็นคนไทยต้องรักประเทศไทยครับ
เกิดมาเป็นคนไทยจะมารังเกียจชิงชังประเทศไทยไม่ได้ เมื่อคุณเกิดมาในแผ่นดินนี้ คุณก็ต้องรักแผ่นดินนี้คุณต้องรู้คุณแผ่นดินนี้พี่น้องประชาชนคนแม่ค้าแม่ขายที่เยาวราชก็ยังรู้คุณแผ่นดินเลยครับ พวกคุณไปถามดูว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ประโยชน์อะไรจากแผ่นดินนี้ไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายประเทศตัวเอง คนฟังเพลงแรป
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณพ
ต้องรู้จักคุณแผ่นดินก็เลยเดินปฏิบัติการ
คารวะแผ่นดินเนี่ยนะคะก็เลยต้องยอมตระบัดสัตว์

ก็กลายเป็นผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยด้วยเนี่ยนะคะ
เอาล่ะในเนื้อเพลงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังแล้ว
ท่อนหนึ่งจะมีการพูดถึงเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ด้วย

ทีนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปถามบุคคลเดือนตุลากันหน่อยนะคะ

ถ้าจับพวกคุณอาจจะพังกันหมด
เพราะจริงเขาก็เสนอปัญหาหลายอย่างในสังคมไทย
ที่เป็นจริงอย่าไปจับหรืออย่าไปเล่นงานพวกเขาเลย
อีกหนึ่งคนที่อยู่ในคนเดือนตุลาก็คือนายธิวา
ก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ติดใจเนื้อเพลง
เพราะว่าใครจะแต่งหรือวิจารณ์อะไรก็สามารถทำได้
แต่ว่าตัวเองในฐานะคนหนึ่งในยุค สิบสี่ ตุลาก็เซ้ง
เอาภาพเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า มารื้อฟื้น
ทั้งที่ยุคสมัยมันก็แตกต่างไปแล้ว
ปัจจุบันกับอดีตมันก็เป็นคนละเรื่องกันแล้ว
คุณผู้ชมดูภาพด้านหลังคือมันเป็นกลุ่มเหมือนเป็นกลุ่มคนเป็นชุดนักศึกษา
เป็นเด็กวัยรุ่นมายืนแบบเหมือนประท้วงประท้วงกันอยู่อย่างนี้ฮะ
มันทำให้ย้อนกลับไปคิดถึงภาพเหตุการณ์ในขณะนั้น
อาจจะหลายคนก็คิดไม่เหมือนกัน
แต่ว่าอย่างศิลปินเขาเคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐของเราเอาไว้
ฝากฝั่งออนไลน์บอกว่าเขาตั้งใจทำมาเพื่อสะท้อนสังคม

แล้วเขาต้องการให้คนที่ฟังตัดสินเองว่าสิ่งที่เขาสะท้อนมาเนี่ย

ดิฉันไปไล่ย้อนดูสิ่งที่เขาเคยแต่งนะกลุ่มศิลปินเนี่ย
ก็ลักษณะชุดเพลงก็คล้ายกันนะคะ
เสียดสีสังคมณปัจจุบันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ปีที่แล้วก็มีการแต่งเพลงสิ่งที่ประเทศกูไม่มี
ลองไปฟังก็เหตุการณ์ประมาณนี้เนื้อหาก็ประมาณนี้ค่ะ
เขาตั้งใจให้คนฟังตัดสินเอง

สิ่งที่เขาพูดจริงไหมคุณตัดสินเอาเองด้วยตัวคุณเอง

เอาล่ะแต่ว่าสรุปนะตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดี